เรื่องของการตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกก็อาจจะมีผลไม่มากก็น้อยกับการจัดโผทหาร ค่ะ
อย่างตอนนี้คุณผู้ชมเราก็มีนายกแล้วก็เป็นคอรมอรักษาการชุดปัจจุบัน
ซึ่งก็คือพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ท่านก็ไปประชุมสภากลาโหม
นักข่าวก็อยากจะดักถามนะดักถามว่าท่านโผทหารท่านเสร็จหรือยังอะ
ได้จัดหรือยังเพราะว่าเดี๋ยวสามสิบกันยายนนี้ผบ.เหล่าทัพ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าต้องดูทิศทางการเมืองเขาสิ

ก็คือ ยังตอบกลางๆอยู่คุณผู้ชมฮะ นักข่าวก็ถามต่อ ใช่ ครับ
ท่านประยุทธ์ มันจะมีชุมนุมทางการเมืองที่ตอนนี้เป็นดาวกระจายแล้ว
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ไปตามหัวเมือง ไปตามหัวเมืองหลายจุดเลย ค่ะ ครับ
พลเอกประยุทธ์เป็นห่วงหรือเปล่า กังวลเรื่องนี้หรือเปล่า
นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วดูเหมือนคั่วรัฐบาลเดิมเนี่ย
เริ่มมีทิศทางจะยื่นมือช่วยพักเพื่อไทย

ที่หนึ่งในแปดพักอย่างพักก้าวไกล

พลเอกประยุทธ์คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองฟังดูครับ
เขากำลังตั้ง รัฐบาลกันไม่ใช่หรือ ค่ะนายกตอนนี้สถานการณ์ม็อบ ท่านนายกค่ะ ขั้วรัฐบาลเตรียมจะยื่นมือช่วยเพื่อไทยแล้วนะคะเพราะเขาออกมาว่าพร้อมร่วมกับเพื่อไทยแต่ไม่เห็นด้วยกับพรรคที่แก้หนึ่ง คะเรื่องการชุมนุมค่ะท่านนายก มีดาวกระจาย โทษนะครับแล้วแต่ ระหว่างที่พวกเรารอดูทิศทางทางการเมืองการเลือกนายกการตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าก็รอดูอยู่เหมือนกัน ถึงจะดำเนินการเรื่องจัดโผทหารต่อได้นะครับ ค่ะ คือมันก็เข้าใจได้แหละมันก็เดินหน้าไปสู่จะหมดปีงบประมาณ
แต่ว่าโดยมารยาทเขาคงไม่ทำกันมั่งเพราะเลือกตั้งแล้วก็จะต้องให้รัฐบาลใหม่เนี่ย
เป็นคนโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการระดับสูง นะครับไม่งั้นก็จะถูกมองว่า มันไม่ดีอะ ค่ะ
เขาไม่ทำกันเป็นมารยาทนะครับ